ไปดูเรื่องราวของนักเตะที่ป่วยกันหน่อยนะครับเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
นักเตะต่างชาติตอนนี้เนี่ยก็มีนักเตะหลายต่อหลายคนที่เป็นเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ
มาช่วยกันในการระดมทุนในการหาเงินช่วยรักษาครับ
เรื่องนี้มีการเปิดเผยนะครับจากคุณสำรวยสุวรรณชาติแฟนสาวของซาร่านิโคลัสนะครับ
นักฟุตบอลวัย ยี่สิบเอ็ด ชาวไอวอรี่โคสสังกัดทีมราชประชาทีมในลีกทีสามนะครับ
ที่ อยู่ก็มีอาการปวดศีรษะจนเป็นลมแล้วก็พอไปสแกนสมองก็พบว่าเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ

ก็มีนักเตะหลายคนนะครับเอารองเท้าสตั๊ดบ้างเอาเสื้อบ้างมาประมูลในแฟนเพจต่างๆเพื่อหาเงินไปช่วยเหลือ
ล่าสุดนะครับมาริโอยูรอฟสกี้กองกลางชาวมาซิโดเนียของแบงคอกยูไนเต็ดนะครับทีมในไทยลีกก็สงสารเหมือนกันอยากจะช่วยเพื่อนร่วมอาชีพก็ให้ผู้จัดการส่วนตัวติดต่อคุณสำรวยแล้วก็โอนเงินไปเลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเป็นค่ารักษาพยาบาลให้ค่ะ
ไม่ต้องไปหาเงินจากการประมูลอะไรทั้งสิ้น

รวมถึงคนในวงการลูกหนังคนอื่น

คือไปปลดทุกข์ให้กับเขาอย่างแท้จริงเลยนะครับ

คุณสำรวยก็บอกนะครับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

ตอนนี้กำลังนอนพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทยหนึ่ง

มีอาการชักกระตุกตลอดเวลาด้วย
ก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อไวรัสผ่านทางสายยาง

แต่แพทย์ก็บอกว่าโอกาสรอดเนี่ยก็ยังพอมีนะครับ

ก็วิงบอลนะครับผู้มีจิตเมตตาให้ความช่วยเหลือครับ
เนื่องจากค่ารักษานั้นค่อนข้างสูง

โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพ
ชื่อบัญชีสำรวยสุวรรณชาตินะครับ
หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์

ว่าติดต่อเข้ามาทางไทยรัฐทีวีก็ได้นะครับ
แต่ว่าจริงแล้วเราก็อยากให้ใช้ช่องทางนี้เป็นหลัก
เพราะว่าจะได้ส่งตรงถึงทางเขาโดยตรงเลยนะครับ